สวัสดียามเช้านะครับมาตรวจสอบสภาพอากาศพร้อมๆกันในช่วงของรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์ครับ
คุณผู้ชมครับกลางสัปดาห์แล้วนะครับหลังจากนี้เป็นต้นไปน่าสนใจเลยทีเดียว
เพราะว่าจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเกิดขึ้นแต่ละภาคแต่ละพื้นที่ของประเทศไทยสภาพอากาศเป็นอย่างไร
อยากให้ทุกคนได้ติดตามกันดีๆนะครับแต่ก่อนอื่นครับต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับ
ปัจจัยหลักที่ส่งผลต่อลักษณะอากาศเมืองไทยของเราณขณะนี้เนี่ยนะครับ
ก็คือเรื่องของบริเวณหย่อมความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีน
ยังคงแผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง
ขณะนี้เองนะครับเป็นกำลังปานกลางครับแต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับ
จากบริเวณหย่อมความกดอากาศสูงที่แผลลงมาแล้วยังมีเรื่องของร่องฝนครับ
ซึ่งขณะนี้ก็ยังคงเคลื่อนที่พาดผ่านบริเวณตอนกลางของประเทศไทยนะครับ
โดยพื้นที่ที่จะได้รับอิทธิพลจากร่องฝนหรือว่าร่องมรสุมนี้เต็มก็ยังเป็นจุดเดิมครับ
ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกนะครับ
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง
จึงทำให้ในระยะนี้พื้นที่ดังกล่าวยังคงมีโอกาสเกิดฝนอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่อันดามันตอนบนแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับ
ในขณะเดียวกันครับถ้าหากเราคำนวณหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ
ก็พบว่าปัจจัยสำคัญที่ทำให้บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันยังมีฝนตกต่อเนื่อง
ก็คือเรื่องของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือว่ามรสุมฤดูฝนนะครับ
หอบเอาความชื้นมาปะทะกับแนวปะทะต่าง
หลังจากนี้จะค่อยอ่อนกำลังลงก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการ
คาดการณ์แบบนี้นะครับว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปต่อเนื่องไป
จนถึงวันที่สิบเจ็ดมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนที่แผลลงมา
ก่อนหน้านี้เป็นกำลังปานกลางนะครับแต่ว่าหลังจากพรุ่งนี้ก็จะมีกำลังแรงขึ้น
นั่นก็หมายความว่าพื้นที่ที่จะได้สัมผัสอากาศเย็นนั้นก็จะมีเพิ่มมากขึ้นนะครับ
อกจากนี้เองจากความแรงของมวลอากาศเย็นที่แผลลงมาก็จะมาปะทะกับมรสุมฤดูฝน
ทำให้บริเวณตอนกลางของประเทศตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
ปริมาณฝนก็จะเพิ่มขึ้นด้วยเช่นเดียวกันครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศหลังจากนี้เป็นต้นไป
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าแต่ละภาคสภาพอากาศจะเป็นอย่างไรกันบ้าง
เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับในช่วง สิบเอ็ดถึงสิบสอง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับ สิบสาม
มีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
กับมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนใหญ่บริเวณทางตอนล่างของภาค
ภาคอีสานครับ สิบเอ็ดถึงสิบสอง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่นะครับ
กับมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนใหญ่นั้นบริเวณทางตอนล่างของภาค
โอกาสการเกิดฝนเพิ่มขึ้นนะครับ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่
กับมีฝนตกหนักในบางแห่งส่วนใหญ่นั้นยังคงเป็นจุดเดิมนะครับ
บริเวณทางตอนล่างของภาค ภาคกลางนั้นมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ตลอดช่วงนะครับ
โดยเฉพาะตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง
ภาคตะวันออกเช่นเดียวกันครับโอกาสการเกิดฝนมีร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ตลอดช่วงนะครับ
ต้องระวังหน่อยเพราะว่าฝนจะตกหนักบางพื้นที่
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยครับโอกาสการเกิดฝนร้อยละสี่สิบถึงหกสิบ ตลอดช่วงเช่นเดียวกัน

ในขณะที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันครับโอกาสการเกิดฝนนั้นร้อยละเจ็ดสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ
ส่วนใหญ่นั้นก็จะเน้นตกบริเวณทางตอนบนของภาคนะครับ
ช่วงวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ฝนอาจจะตกหนักมากในบางพื้นที่
ดังนั้นในช่วง สิบสี่ถึงสิบเจ็ด อย่างที่บอกแล้วครับว่าหลายพื้นที่
คงจะต้องเตรียมรับมือฝนที่จะตกลงมาสะสม
แล้วก็ภัยพิบัตรอื่นที่จะตามมาด้วยนะครับ
จากเรื่องฝนแล้วหลังจากฝนหยุดตก
อากาศก็จะเย็นลงที่สำคัญต้องดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
นี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป